คือคดีที่หนุ่มใหญ่ไปเห็นผู้หญิงที่ตัวเองชอบอยู่
ไปนั่งดื่มเหล้าอยู่กับไอ้หนุ่มต่างถิ่นคราวนี้ขี่ซาเล้งมาเลย
ขี่ซาเล้งมาถึงปั๊บใจเนี่ยกะจะยิงผู้หญิงแหละ
แต่ปรากฏว่าผู้ชายไอ้หนุ่มต่างถิ่นที่นั่งอยู่
เอามือมาปัดมาป้อง จังหวะชุลมุนนั้นปืนลั่นเข้าใส่เขาฮะ
หนุ่มต่างถิ่นสามนัดกระจุกระสุนเจาะเข้าศีรษะนะ
สามนัดเข้าศีรษะเสียชีวิตตรงนี้เลย โอ้โห
นะครับล่าสุดผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้ว
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าขอโทษนะไม่ใช่เรื่องหึงหวง
อ้าวแล้วมันเป็นยังไงกันล่ะ เหตุนะครับที่ยิงนายกิติพัฒน์
พรมด้วงอายุสี่สิบห้าปีนะครับเขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
พัทธลุงนะฮะที่ผมบอกต่างถิ่นเนี่ย
มาทำงานที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมกระสุนเข้าศีรษะสามนัด
จมกองเลือดอยู่ท้ายรถกระบะตอนที่กำลังนั่งดื่มสังสรรค์อยู่
กับเพื่อนเพื่อนที่หน้าห้องเช่าริมทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ด
สายสระบุรีหล่มศักดิ์หมู่สองตะบนภูขามอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับคนยิงคือนายอนุชาน่วมเจิมอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นคนในพื้นที่
หลังก่อเหตุเนี่ยอนุชาหนีไปนะคุณผู้ชมเบื้องต้นทราบว่าชนวนเหตุ
น่าจะเกิดจากความหึงหวงนะครับคือนายอนุชาเนี่ยจากข้อมูลข่าวนะ
หลงรักนางสาวแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นพนักงานเสิร์ฟแต่ฝ่ายหญิงเนี่ย
ดันไปใกล้ชิดกับผู้ชายต่างถิ่น คุณผู้ชมอาจจะคุ้นๆย้อนไปดูหน่อย
ถ้าใครดูข่าวไทยรัฐนิวโชว์มาตลอดดูข่าวไทยรัฐทีวีมาตลอดนะ
คือยี่สิบสามกันยายนเนี่ยนะครับ ไอ้กรณีที่มีผู้ชายขับรถกระบะ
ชนคุณตาที่ขี่ซาเล้งอะนะฮะนะฮะแล้วผู้ก่อเหตุใช้ปืนจี้เอามอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านไปเนี่ย อัน
นุชาเนี่ยอนุชาคนนี้นะ คือวันนั้นคือพี่ชายของเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่ถูกชิงไปอะ
คือวันนั้นน่ะยังเป็นญาติผู้เสียหายอยู่เลยวันนี้มาเป็นข่าวซะเองแล้ว
มาเป็นมาเป็นผู้ต้องหาซะแล้ว นะครับด้านนายพงเทพสุกเกษมนะครับ
อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุนะ
เขากับนายกิติพัฒน์ผู้ตายแล้วก็นางสาวแก้วเนี่ย
เปิดฝาท้ายกระบะคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมรถกระบะเปิดฝาท้ายแล้วก็นั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่ตรงนั้นแหละ
ส่วนนายอนุชาคนก่อเหตุในขี่ซาเล้งเข้ามาตอนนั้นไม่มีทีท่าหรอกว่าจะเกิดเรื่องร้ายเกิดขึ้นนี่ครับ
ถ้านึกภาพไม่ออกเราจะลองภาพให้ดูทุกคนรู้จักกันหมดนะฮะ
แต่จากนั้นสิอนุชาเดินอ้อมไปหานางสาวแก้ว
แล้วใช้ปืนเนี่ยชักออกมาจะยิงผู้หญิง
นี่ครับซัดหมดแก้วเลย
หมดแก้วเสร็จปั๊บเอาปืนมา
ปืนมาจะยิงผู้หญิงกิติพัฒน์ฮะ
กิติพัฒน์เข้ามาปัดป้องปัดมือปัดอีท่าไหน
มีลูกกระสุนนะฮะสามนัดนะครับเข้าที่เขา
แล้วก็ล้มฟุบกองกับพื้นไปเลย
ผมก็มีเหล้าให้เขา

แต่ผมก็ไม่ได้เอกใจอะไรหรอก
เห็นว่าเห็นยกมืออย่างนี้ ปืน

ความรู้สึกผมว่ามันเสียงอะไร นัดแรก

ขณะที่นางสาวแก้วนี่ออกจากพื้นที่ไปก่อนนะครับ
เพราะว่ากลัวนะฮะกลัวว่าเดี๋ยวจะถูกอนุชาเนี่ย
กลับมาทำร้ายนะครับเพราะว่าอนุชาเคยขู่ไว้
เดี๋ยวจะเอาให้ตายเลยนี่ขู่แบบนี้เอาไว้นะฮะ
ผู้หญิงก็กลัวสิครับหลังจากหนีการจับกลุ่มมาได้สองวันนะครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับญาติของผู้ต้องหานะฮะ
เอาอนุชาเนี่ยพาอนุชาไปมอบตัวแล้วนะครับ
ที่สพพุเตยหลังจากเมื่อวานมีการติดต่อว่า
จะขอเข้ามอบตัวนะครับก่อนเที่ยงวันแต่พอไม่มา
ไม่มาหมายจับออกสิหมายจับออกนี่
ตอนนี้ทันทีที่ปรากฏตัวเจ้าหน้าที่ก็แสดงหมายจับเลยครับ
อันนี้ไม่ใช่มอบตัวแล้วนะครับลักษณะของคดีจะต่างกันแล้วนะ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในสามจุด
จุดที่หนึ่งจุดเกิดเหตุหน้าห้องพักนะครับที่เป็นที่เกิดเหตุแหละ
จุดที่สองคือจุดที่เอารถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยนะครับ
มาจอดที่บ้านพักเรือนสำราน
แล้วก็จุดสุดท้ายคือจุดที่เอาปืนไปใช้ก่อเหตุนะครับ
ไปทิ้งทิ้งที่ป่าหลังบ้านพัก
นายอนุชาให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงครับที่ทำไป
เพราะว่าผู้ตายพูดจาดูถูกแล้วด่าเขาด้วยคำหยาบคล้าย
พูดกันง่ายคุณผู้ชมภาษาชาวบ้านก็ด่าพ่อล่อแม่นั่นแหละ
มีการด่าถึงบุพการีทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
แล้วก็เคยเจอแล้วก็พูดคุยกันในวงเล่าเนี่ยนะฮะ
แค่บางครั้งเท่านั้น วันเกิดเหตุขณะที่เขามาถึงที่เกิดเหตุนะครับ

เขานี่โมโหเลยโมโหจะหันไปยิงผู้ตาย
แต่ที่ทำไปเนี่ยเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ส่วนที่บอกว่าเขาลงมือเพราะหวงหึงหวงแก้ว
พนักงานเสิร์ฟนะครับที่เป็นที่อยู่ร้านอาหารของน้องสะพ้ายเนี่ย
ไม่จริงนี่ไงที่ผมบอกว่ามันข้อมูลมันเปลี่ยนไป
เขาบอกว่าคิดกับแก้วแค่น้องสาวเท่านั้นฮะลองฟังดูครับ ด่าผมนะ ด่า คนใต้มันกินเหล้าเมาแล้วมันด่า
ครั้งนั้นก่อนที่ผมจะยิงครั้งเขาด่าอย่างนี้ผมไม่ชอบใครมาด่าแล้วผมก็ถามว่าจะด่าผมทำไม ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเนี่ยผมหนีไม่พ้นอยู่แล้วแหละเพราะผมก็รู้อยู่ว่าสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วแหละ ผมเลยตัดสินใจมอบตัวไง แล้วเรากับผู้หญิงอีกคนนึงนี่คือเป็นสถานะอะไรกันครับ คนรู้จักกันครับ ก็นั่งกินเหล้าด้วยกันประจำอะไรก็รู้จักกันนะ พนักงานสอบสวนนะครับแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

จากนั้นก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ

แก้วเล่าเลยนะคะบอกว่าพี่หนูพูดตรงเลยนะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันกับพี่อนุชาที่เป็นคนก่อเหตุ
นับถือเขาเป็นพี่ชายที่รู้จักกัน
เพราะว่าเขาเป็นพี่ชายของเจ้าของร้านคาราโอเกะที่หนูทำงานอยู่
แต่พี่อนุชาจะคิดอะไรกับหนูมากกว่าพี่น้องหรือเปล่า
อันนี้หนูไม่รู้นะแต่สำหรับหนูหนูคิดกับเขาแค่พี่
ส่วนนายกิติพัฒน์ผู้ตายเนี่ยหนูเพิ่งรู้จักเขาได้เดือนเดียวเอง
ก็นับถือเป็นพี่ชายที่สนิทกัน
วันเกิดเหตุหนูก็พาพี่กิติพัฒน์เนี่ยไปกินมื้อเย็นที่ร้านอาหารตามสั่ง
อยู่พี่อนุชาก็ตามมาที่ร้านจนเกือบจะต่อยกันอยู่แล้ว
พี่อนุชาบอกบอกว่าจะตามหนูกลับไปห้องเช่าที่อยู่หลังร้านคาราโอเกะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าของร้านอาหารตามสั่งก็ไล่พี่อนุชากลับไป
หนูกับพี่กิติพัฒน์ก็เลยมานั่งดื่มกันต่อที่หน้าห้องเช่าของพี่กิติพัฒน์นี่แหละ
พี่อนุชายังตามมาก่อเรื่องอีกแต่ก็อย่างที่เขาให้การไปนั่นแหละ
เขาตั้งใจจะยิงหนูพี่เขาตั้งใจมายิงหนูเลย
แต่สุดท้ายแล้วพี่กิติพัฒน์เขาเอาตัวมารับลูกกระสุนแทนหนู
ซึ่งเช้าวันนี้ก่อนที่พี่อนุชาเขาจะเข้ามอบตัวยังโทรหาหนูอยู่เลยนะ
โทรมาขอโทษแล้วก็บอกว่าเหตุผลที่จะยิงหนูเนี่ยเพราะว่าโมโห
ส่วนสาเหตุที่ไปยิงคนตายซ้ำหลายนัดเนี่ยก็เพราะว่าแค้นใจ
เพราะว่าถูกด่าพ่อด่าแม่ ไม่ค่ะที่คนตายก็ไม่ได้เขาจะยิงพี่เขาลืมปัดออกพี่แก้วหนีเขาบอกงี้ลูกปืนเออพี่ก็วิ่งหนีแต่ กระสุนครั้งที่สองและที่สามน่ะที่เขาน่ะ
แต่ลูกน้องเขาน่ะลากพี่เข้าไปในห้องพี่ที่คนยิงเป็นพี่เจ้าของร้าน คนที่ตายเป็นพี่ที่รู้จักกันไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันสักคนเลยค่ะคนตายด่าพ่อด่าแม่เขา ที่เขาโทรมาหาพี่อ่าอ่าสิบเอ็ดโมงนะ
แต่โทรมาตอนเช้าประมาณหนึ่งโมงหนึ่งโมงกว่าเขาบอกว่าเขาขอโทษพี่เขาบอกว่าพี่ไม่น่าขู่แก้วเลยพี่ขู่หนูไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเคยกินข้าวกินน้ำด้วยกัน
อยู่ด้วยกันทุกวัน แล้วทำไมเขาถึงโมโหแล้วจะมายิงพี่อะอันนี้งงไหม ไม่ไม่ได้งงเขาบอกว่าเขาบอกเขาโมโหเขาเมาเขาเมาเฉย